พระเครื่องที่หลายคนจะพกเอาไว้นะคะก็มีหลากหลายรูปแบบอย่าง
พระเครื่องย้อนยุคนี้เขาบอกว่าพกไว้ปลดหนี้ได้จ้า
พระปิดตาย้อนยุค หลวงปู่โต๊ะ อินทสุวัณโณ รุ่นปลดหนี้
ซึ่งในวันนี้ก็มีโอกาสได้นำรุ่นนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยองค์เท่านั้น
จุดเด่นของรายการนี้คือเนื้อ
มีการโชว์มวลสารเด้งๆออกมาชัดเจนที่สุด
โดยมวลสารหลักๆนะครับในรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าโหดมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นเกศาของหลวงพ่อแอม จีวรหลวงพ่อแอมนะครับ
รวมถึงมวลสารเก่าๆในยุค
ที่แท้ทันหลวงปู่โต๊ะด้วยไม่ว่าจะเป็นผงใบลานของหลวงปู่โต๊ะ
พระสีวลีหลวงปู่โต๊ะปีสองหนึ่งเนื้อเกสร
แล้วก็มีส่วนผสมของมวลสารอีกเยอะแยะมากมาย โอ้โห ดูค่ะเจ้าของคลิปเนี่ย รายการ นี้นะครับ คือเนื้อ ว่าน
เขาบรรยายให้เห็นถึงลักษณะรูปร่างรูปทรงและมวลสารของพระเครื่องพระปิดตาย้อนยุคองค์นี้นะคะ

ไม่ค่อยเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ถ้า หากว่า มีการเอากล้องเนี่ยนะ ส่อง ผ่าน ไปดู ที่ มวลสารแล้ วจะเห็น เลยท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระครูนิโครธโยคา ภิรักษ์หรือหลวงพ่อแอมนะ ครับหลวงพ่อ ต๋องนี่แบบซูมเลยนะ
เพราะมันมีรายละเอียดมวลสารต่างมากมายจริง
ปกติมวลสารที่เราเอามาทำพระเครื่องเราจะเห็นว่าเขาบดละเอียดเป็นผงเลยถูกไหม
แต่นี่มันยังเห็น เป็นแบบ ลักษณะ ก้อนเล็ก ก้อนใหญ่อยู่ เลยค่ะและต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลัง ของรุ่น
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อว่านัทเรนเจอร์หนึ่งหกแปด เขาก็โพสต์เอามาให้เราได้ ดูกัน นะคะ ซึ่งในด้านหลังของรุ่นนี้นะครับก็ มีจุด
บอกกัน ว่าพระ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ มากๆเลยนะ ที่ไม่ แพ้เรานะครับ ซึ่งยันนะเศรษฐ
เป็นมวลสารที่มาจากหลวงพ่อแอมวัดน้ำตก
คือท่านเนี่ยเคยให้พรกับญาติโยมและลูกศิษย์ที่มาร่วมในพิธีปลุกเสก
พระเครื่องนี้บอกว่าขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสิน
เจริญด้วยอายุวนะสุขภละทุกประการเทิน จ้า โอ้สาธุ
ว่ากันแบบนั้นก็เลยถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนนับถือบูชาเนาะ
ส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังของพระปิดตาย้อนยุคเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงกลางค่ะ
เพราะจะมีอัคระยันนะหรือที่เรียกว่าณเศรษฐี
เป็นยันที่มีพลังพุทธคุณสูงมากค่ะจะเด่นไปในทางเมตตาโชคลาภ
โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยนะว่ากันว่าบางคนบูชาแล้วก็ช่วยทำให้ทำมาหากินได้ดีปลดหนี้ได้ ครับ
ที่สำคัญหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำด้วย โอ้ดีส่วนด้านล่างนะคะมีตัวหนังสือที่เขียนว่า
หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนแห่งวัดน้ำตกจังหวัดกาญจนบุรี
รุ่นนี้ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาครูโดยอาจารย์อ๊อดขันติพโลซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อแอมวัดน้ำตกนี่แหละ ครับ
พอเขาทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้วก็เข้าสู่พิธีพุทธาพิเศษ
โดยมีพระเด็จพระคุณพระเกจิคณาจารย์แปดท่านร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเข้มขลังเลยล่ะสำหรับใครอยากจะบูชา ดิฉันไม่ แน่ใจนะว่ายัง มีอยู่ไหมการนี้นะครับ คือเนื้อว่าน ร้อยแปด
จุด เด่นของ รายการ นี้ คือเนื้อ จะ มีการโชว์ มวลสารเดเผื่อเขาจะมี ช่องทาง แนะนำ หรือคุณลงไป ตามหาแผง พระ ไปถาม เซียนพระดูนะคะอืม
พระเกจิคณาจารย์กว่าแปดท่าน นะครับยกตัวอย่างเช่นเผื่อว่ายังมีให้เช่าบูชา สำหรับ คนที่เลื่อมใสศรัทธาอยู่นะ ก็
สำหรับ คนที่มี ความเชื่อความศรัทธาเรื่องนี้นะ พระปิดตาเป็นหลวงพ่อที่ ทำให้ ปลด หนี้ได้ พระครูนิโคโยคาภิรักษ์หรือหลวงพ่อแอ่นนะครับ หลวงพ่อ ต๋อง วัดพุทธ เคียนค่ะอืม
ปิดตาเลยอันนั้นน่ะปิดประตูด้วย

ต้องมาทำเรื่องของการทำงาน